หญิงอ้อมผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ก็อยู่กับคุณนุษย์นุชนันนะคะ

ที่บอกว่าหน้าใหม่เพราะว่าเธอเพิ่งไปงานจมูกมาใหม่จ้า

วันวิลาแห่งค่ายหายทองคำค่ะ
เลิกงามยามดีวันนี้เลยนะคะสิบสี่กันยา

มาค่ะคุณผู้ชมมาค่ะตามมาค่ะระวังนะคะช่างภาพค่ะ

นุชมานี่เลยจ้า

สวัสดีค่ะอะฝากไมค์ สวัสดีค่ะ

โอ้โห แดนเซอร์คนที่ห้ามาแล้วค่ะ

มาค่ะคุณผู้ชมคะตามมาค่ะ

แม่ต้องยั่วยั่วโอ้โหยั่ว ต้องแบบว่า
พอก่อนพักก่อนพักก่อนขอมาคุยกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะมาค่ะ

ต้องถามน้องนุษย์ค่ะว่าเพลงนี้เนื้อหาพูดถึงอะไรยังไงจ๊ะ
ค่ะก็ต้องย้อนไปก่อนว่าเพลงที่แล้วเนี่ย
เป็นคนดีเป็นคนใหม่
งดดื่มงดเหล้าเข้าพรรษา

ส่งเพลงนี้ค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะคุณจะอกหักโศกเศร้าเสียใจตกงานหรืออะไรก็แล้วแต่
เบิร์ตแก้วนี่ขอให้เจ้าเป็นคนใหม่เออแล้วก็มาสนุกด้วยกัน
ต้องบอกว่าใหม่จริงค่ะลุคเลิกก็คือใหม่หมดค่ะแซ่บมากแม่ยังไงคะ
คือ ต้องบอกว่ามันเป็นการบ้านแล้วก็มันมันเป็นหลาย ๆ อย่างที่กดดันเราว่าอุ๊ยพอเรามาอยู่ค่ายใหม่ด้วยโปรดักชั่นของไห
ทองคำและแบบว่าภาพลักษณ์ศิลปินของไหทองคำค่ะต้องแบบว่า หน้าผมชุดต้องแซ่บแล้วก็ต้องแบบแบบว่าอัปเกรดอัปเกรดไปเรื่อยๆ
เราก็เลยแบบว่าอยากขอเปลี่ยนลุคไปเลยเพราะว่าอย่างศิลปินในค่ายที่ก่อนหน้านี้น้องลำไยเนี่ย
เขาก็จะเป็นแบบราชินีอินดี้ number one อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องยูกิเขาก็จะเป็นแบบสาวหมอลำใช่ไหมคะแล้ว
พอเราเป็นหมอลำเหมือนกันเราทำไงให้ให้แบบว่ามันไม่ทับร่องทับรอยกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยเป็นสาวหมอลำโมเดิร์น
เห็นว่าเพลงนี้ได้เห็นการเต้นลีลาแบบเต็มที่ซ้อมหนักมาก
แล้วพอตอนนี้คือแบบก็ต้องเริ่มจริงจังต้องกลับมาซ้อมเต้นมาอะไรใหม่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนได้ลื้อใหม่หมดเลยก็มีน้องที่แบบคอยแบบเทรนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในห้างดุไหมคะในห้างประจักรชัยเพราะว่าเป็นน้องใหม่ของค่าย
ไม่ดุค่ะแต่ว่าที่จริงพอแบบว่ายิ่งในห้าง
แล้วก็พี่แอนนาเนี่ยพอ เขาแบบให้ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรให้ความเป็นกันเอง
เรายิ่งมีความแบบกดดันยิ่งเกรงใจนะคะก็เลยต้องยิ่งทำให้ดี
แบบต้องเข้าใจว่าแบบในห้างลงทุนเยอะค่อนข้างเยอะ
หนูก็เลยอยากทำออกมาให้มันดีที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ
นักร้องน้องใหม่แล้วดั้งใหม่ด้วยจ้า

ยังไงคะเพื่อกับซิงเกิ้ลนี้เลยปรับโงเห้ง
เพื่อปรับโงเห้งเพื่อเพื่องานนี้เลย
พอตั้งแต่ ก่อนจะย้ายค่ายคือพอไปอัพจมูกมาได้อยู่ค่ายใหญ่เลย
เออ ปังมากนักร้องใหม่แล้วแดนเซอร์ใหม่ด้วยไหมคะ ดังอะ แดน แดน
แดนเซอร์ที่ดั้งน่าจะเปลี่ยนไปทุกๆสามเดือนอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ก็เอ่อ ซีรีส์เนาะเป็นซีรีส์ไปไม่ใช่พาในห้างไปทำด้วย
ไปแบบว่าแบบฉีดให้แบบว่าแบบตึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าในห้างเป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
เหล้าบุหรี่ท่านก็ไม่แตะอยู่แล้ว
ก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่ไม่ต้องดูแลเยอะหน้าเด็กอยู่แล้วค่ะ
ให้น้องนุษย์ฝากเพลงเบิร์ตแก้วหน่อยค่ะวันนี้ค่ะ
พูดถึงไงติดตามได้ที่ไหนคะ เอ็ม วี ตัวนี้ ค่ะ
สำหรับนุชนันท์วันวิราไหทองคำนะคะศิลปินน้องใหม่จากค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะคะก็อยากฝากผลงานเพลงใหม่ค่ะ
เบิร์ตแก้วนะคะคำร้องทำนองโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยแล้วก็นุชนะคะแล้วก็เรียบเรียงโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยนะคะ
โปรดักชั่นค่ะเป็นคนดูแลสำหรับโปรดักชั่นครั้งนี้นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้นุชแน่ค่ะ
อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะดูกันเยอะเพราะเพลงนี้ก็ค่อนข้างตั้งใจมาก
แล้วก็แบบยิ่งยิ่งได้รับความ เมตตาจากแฟนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เรามีกำลังใจแบบ
ให้มันเหมาะสมกับที่เราแบบทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนจะส่งความสุขกลับคืนสตู
พี่อยากจะขอให้นุษย์กับแดนเซอร์สอนพี่เต้นเผื่อพี่จะได้เป็นนักร้องคนใหม่ของค่ายหายทองคำบ้าง
เป็นท่าง่ายๆ เอาท่าง่ายๆที่แบบว่าแค่แบบ เบิร์ด มาค่ะง่ายๆนะคะ

เชี่ยวกับคุณครับ
หญิงอ้อมของเราก็สู้สุดใจนะ วางหนังสือสวดมนต์นี่ไปลุกขึ้นเต้นกับเขานะเนี่ย
น้ำตาเอ่อด้วยความปลื้มปิติใช่ไหม

ใช่ปกติเราไม่ได้เห็นพี่อ้อมเต้นแบบนี้นะพี่หญิงอ้อมของเรา
ใช่ค่ะแต่ใดก็แล้วแต่ติดตามผลงานคุณนุชนันด้วยนะครับ